พักคอยโควิดที่เพชรบูรณ์คุณผู้ชม
คนที่ไปพักตรงนั้นเขาบอกว่าเขาเจอผีสี่คืนติดแล้ว
วันดีคืนดีก็ได้ยินเสียงผู้หญิง
วันดีคืนดีก็ได้ยินเสียงเหล็กหล่น

เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่ของศูนย์พี่ต้น
คือต้องไปตอนแรกจะไปนิมนต์พระเนี่ย
ให้พระสงฆ์เนี่ยมาประพรมน้ำมนต์ แต่ว่าเนี่ยเป็นศูนย์ที่เขา ครับ
เขาสำหรับพักคอยผู้ป่วยโควิดนะคะ
พักคอยสำหรับผู้ป่วยโควิดแปลว่าอะไร
คนข้างนอกที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เข้าไม่ได้

นี่ที่สวมใส่ชุดนี้เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์นะคะ
ต้องเอาน้ำมนต์ของหลวงพ่อที่ปลุกเสกแล้วเนี่ย
ใส่ในบาทแล้วทำประหนึ่งว่าตัวเองเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมเอาน้ำมนต์มาประพรมแบบนี้
พร้อมกับพระพุทธรูปหนึ่งองค์ไปวางไว้ที่
เครื่องวัดความดันให้กับคนในศูนย์เนี่ย
ได้กราบไหว้เพื่อความสบายใจนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นเจ้าหน้าที่

เป็นศูนย์พักคอยของอบตเสดียงอำเภอเมือง

โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กบอกว่า
วันสี่คืนผู้ป่วยศูนย์ ซี ไอ
วันสี่คืนผู้ป่วยศูนย์ซีไอเสดียง
แจ้งมาว่าโดนผีหลอกหลายเสียงแจ้งมา
ว่าไม่ใช่คนเดียวนะที่ไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าผีหลอก
หลายเสียงแจ้งมาทีมงานจะนิ่งนอนใจไม่ได้
ผู้ป่วยเขาไม่สบายใจและกลัวกัน
ทีมงานนิมนต์พระมาทำน้ำมนต์
พร้อมกับพระพุทธรูปไปรอบตึกผู้ป่วย
พระท่านสวดบทสวดมนต์
หมีก็คือท่านผู้หญิงคนนี้นะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่
ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างท่องผิดท่องถูกนะ

สวดไปประพรมน้ำมนต์ไปนะคะ

ผู้ป่วยสบายใจคืนนี้คงนอนหลับนะคะโอ้โหเป็นเรื่องที่แบบ คือบางครั้งเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่มันมองไม่เห็นตาเปล่านะคะ เออไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แบบนี้นะคะเอาล่ะทำไปเพื่อความสบายใจนะเธอบอกว่าเธอมาเข้าเวรเวรตอนกลางดึกก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าผู้ป่วยเจอเนี่ยคือคิดไปเอครับ งหรือเปล่า แต่เอาล่ะคุณผู้ชมศูนย์พักคอยแห่งนี้ อืม
บอกให้สบายใจนะคะว่ายังไม่เคยมีใครเสียชีวิต

แล้วใช่วัดไหมที่นี่ที่นี่ก็ไม่ใช่วัดอยู่ดี

เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับผีกับคนตายเลยนะฮะ